หนุ่มใต้แดนสตอนะคะพี่สนค่ะ
แต่งงานแล้วนะคะเมื่อวานนี้ค่ะ
ชื่นบานกันมากเลยนะคะ

วงแฟนสาวนอกวงการน้องสุชาดาค่ะ
เข้าพิธีแต่งงานตามประเพณีไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี้เองนะ
ทั้งคู่ก็ควงแขนกันฉลองมงคลสมรสที่โรงเรียนวัดหูแร่

เจ้าบ่าวป้ายแดงบอกเลยว่าต่อจากนี้ไป
จะขอใช้ชีวิตคู่กับคนนี้ตลอดไปนะคะ
แล้วก็เดินหน้าปั๊มทายาททันทีจ้า
และวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้นะคะ
เห็นว่าจะมีการจัดงานฉลองมงคลสมรสอีกครั้งหนึ่งค่ะ
หอประชุมสำนักงานการเคหะคลองจันท
กลับมากรุงเทพหน่อยให้เพื่อนพี่น้องในวงการเนี่ย
ได้บันเทิงได้มาร่วมแสดงความยินดีกันอีกเพียบเลยนะคะ
ก็สวยหล่อกันทั้งคู่เลยนะคะ ยินดีด้วยค่ะ